วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกมีอุบัติเหตุรถกระบะสองคัน

เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพ
เป็นตำรวจสองนายแล้วก็เด็กหญิงอายุสิบสองปี
ที่นั่งอยู่ท้ายกระบะอีกหนึ่งคน
จากการสอบสวนคาดว่าต้องมีรถกระบะคันใดคันหนึ่ง
ที่น่าจะพยายามเร่งเครื่องแซงขึ้นมาแต่ว่าไม่พ้นนะครับ

ผู้ภัยและพลเมืองดีพยายามช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ที่ติดอยู่ภายในรถและนอนอยู่กลางถนน
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคัน
ชนประสานงากันบนถนนสายชาติตรการบ้านแพ้
ตำบลป่าแดงอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลก
คันแรกเป็นรถกระบะมิซูบิชิสีน้ำเงิน

ภายในรถมีผู้บาดเจ็บถูกอัดติดคาซากรถสองคน
คือร้อยตำรวจโทสงกรานบุญซ้อนอายุห้าสิบแปดปี
รองสารวัตรปราบรามสพชาตรการ
ซึ่งพบว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
อีกคนคือพันตำรวจโทอนุสิตปารมีวิสิตอายุ ห้าสิบเก้า ปี
รองผู้กำกับสอบสวนโรงพักเดียวกัน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแขนขาหักผิดรูป
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนรถกระบะอิซูซูสีน้ำตาลที่มีเด็กและผู้ใหญ่นั่งมาด้วยเจ็ดคน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยมีเด็กสามคนนั่งอยู่ท้ายกระบะ
ซึ่งพบว่าเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีเสียชีวิตจากแรงกระแทก
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจทั้งสองนาย
ขณะที่รถกระบะอีกคันเพิ่งกลับจากซื้อของที่ตลาด
คาดว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
รถคันใดคันหนึ่งพยายามขับแซงขึ้นมาแต่ไม่พ้น
จึงประสานงากับรถที่ขับสวนมาอย่างจังทำให้เกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงช่วยกันประถมพยาบาลชายคนหนึ่ง
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนสายสามสาม
ตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่กำลังกลับรถตรงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลที่ศีรษะและขาด้านซ้าย
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
ตำรวจสอบสวนคนขับขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังชะลอเพื่อกลับรถแต่จู่ก็ถูกรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจังทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่เป็นวินาทีที่ชาวบ้านกระโดดหนีตายลงจากแพริมน้ำหน้าวัดป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง

หลังจากแพร่ค่อยเอียงแล้วจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหลายคนต้องว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งด้วยความทุลักทุเล
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำเรือเข้าช่วยเหลือโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสุภกิจหวดประสิทธิ์โพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าถึงวินาทีชีวิตว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านลงไปในแพริมน้ำเพื่อดูประเพณีการแข่งขันเรือยาวจำนวนมากทำให้น้ำหนักเกินแม้เจ้าหน้าที่จะประกาศเตือนอยู่ตลอดเวลาแต่ชาวบ้านก็ไม่เชื่อฟัง หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้จัดระเบียบใหม่ให้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องลงไปในแพที่ยังสามารถใช้งานได้
และให้มีการแข่งขันเรือยาวตามประเพณีต่อไป